ล่าสุดมีโอกาสได้เจอตัวกันนพัฒน์

หนุ่มกันเนี่ยมาปรากฏตัวแล้วก็เปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะ

คงไม่กลับไปคืนดีกันอีกครั้ง
และไม่ขอระบุสาเหตุนะคะยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สาม
เกี่ยวกับครอบครัวฝ่ายชายไม่ปลื้ม การย้ำนะคะว่าตัวเองก็เจ็บและผิดเองที่ทำดีไม่พอ
ขอโทษที่ไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคาดหวังค่ะ
ปีที่ผ่านมาคือเราก็สู้กันมามาก

ตัวเราทั้งคู่มันเหมือนมันเหมือนมาจากคนละโลกนะฮะเราต่างกันมาก
แต่ว่าสุดท้ายเราก็ลองสู้กันสักตั้งหนึ่ง
ในเมื่อวันนี้มันไปต่อไม่ได้ก็ต้องได้แค่นี้ครับ
จริงคำว่าจุดที่เจ็บผมไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไร
แต่ว่าสำหรับผมก็สำหรับผมนะครับเราก็เจ็บกันทั้งคู่
ผมก็ผิดครับผมก็ผิดที่ สู้ไม่พอ
ขอโทษที่ไม่ได้เป็นไปตามที่ทุกคนเชียร์ไว้หรือว่าหวังเอาไว้ครับ
ระหว่างที่พูดคุยกับพี่นักข่าวนะคะหนุ่มกันก็พยายามกลั้นน้ำตา
แต่หลังเสร็จสิ้นการสัมภาษณ์หนุ่มกันเดินเข้าไปหาคุณแม่ค่ะ
แล้วก็ร้องไห้จนทีมงานต้องรีบยื่นทิชชู่ให้นะคะ
ก็ไม่รู้ว่าที่ร้องไห้เนี่ยเป็นเพราะอะไร
คือเมื่อวานนี้มันเป็นงานวันแม่ด้วยอะเนาะ
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งกันและมารีเป็นอันว่า

เพราะทั้งคู่ก็ออกมาพูดตรงกันว่า
ขอเบรกเอาไว้ก่อนยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สามแน่ ใช่ค่ะ
เดินออกจากจุดที่เจ็บแต่ว่าอย่างที่บอกไปแหละ
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนบอกเลิกกันแน่
ทั้งคนบอกเลิกทั้งคนที่ได้ฟังเนี่ยมันก็เจ็บทั้งสองฝ่ายนะครับ
เป็นกำลังใจกับทั้งคู่ด้วยนะคะ